เข้าเหรอ มิก้า

ถ้าไอพูดอะไรซึ้งๆดูจะร้องไห้ไหม

ใช่ออกมาก่อน เอ้ยลอง

ดัง

สองคนนะ

นอนแนวนอน แนวนอนแนวนอนค่ะค่ะตัวนะคะ
คะ